ตำรวจภูธรหล่มสักและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในจังหวัดเพชรบูรณ์
ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมแก๊งค้ากัญชารายใหญ่
ได้ผู้ต้องหาสามรายพร้อมของกลางกัญชาห้าสิบก้อนก้อนละหนึ่งกิโลกรัม
น้ำหนักรวม ห้าสิบ กิโลกรัมมูลค่า สี่แสน บาท
พันตำรวจเอกนิคมพรหมพิรามผู้กำกับการตำรวจภูธรหล่มสัก
กล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้ถือเป็นการจับกุมกัญชาล็อตใหญ่ที่สุดของสภ.หล่มสัก
โดยตำรวจได้ติดตามนานหลายเดือนกว่าผู้ต้องหาจะไว้ใจและตกลงทำการซื้อขาย
หลังถูกจับกุมผู้ต้องหารับสารภาพว่าซื้อกัญชามาจากประเทศเพื่อนบ้านผ่านจังหวัดบึงกาฬ
และนำมาขายในจังหวัดเพชรบูรณ์อีกหลายอำเภอ อ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายและร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย